ในรายการชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ก็ถือเป็นความสำเร็จของน้องในก้าวแรก
สำหรับหลายคนที่คิดว่าอยากจะก้าวขึ้นไป

ติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวานกระมวลมัยตรีจิตครับ
ทีมชาติไทยชุดสีขาวพบมาเลเซียที่เคยเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในรอบแรก
เกมนี้มาร์ค อาลาเบดรา ปาลาซิออส กุนซือชาวสเปนส่งเอกนิษฐ์ปัญญา
ที่เพิ่งกลับจากการรับใช้สโมสรเชียงรายซิตี้
ลงเป็นตัวสำรองตั้งแต่นาทีที่ สามสิบเจ็ด พร้อมกับยุทธพิชัยเลือดล้ำ
ก่อนที่ครึ่งหลังเอกนิตจะพุ่งมงเข้าไปอย่างสวยงาม
ในนาทีที่ สี่สิบแปด ปลดล็อกให้ทีมชาติไทยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
และอีกเพียงแค่สองนาทีจตุรพัฒน์สัตธรรม
เปิดฟรีคิกให้กฤษดากาแมนโป่งตัดหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปเป็น สองต่อศูนย์
นาทีที่ หกสิบเจ็ด วุฒิชัยคุ้มเขี้ยม รับใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม
และในช่วงทดเจ็บมาเลเซียก็ได้จุดโทษแต่กันตพัฒน์มันปาติยังสุดยอด
เซฟไว้ได้อีก จบเกมไทยชนะ สองต่อศูนย์
คว้าแชมป์สมัยที่ ห้า มากที่สุดเหนือออสเตรเลียอยู่ หนึ่ง สมัย
และเป็นแชมป์แรกภายใต้การดูแลทีมเยาวชนไทยของเอ็กโคโน
ซึ่งโค้ชมาร์คพอใจที่นักเตะไทยพัฒนาขึ้นในด้านการครองเกม
การหาพื้นที่เล่นเกมรับเป็นกลุ่มและเล่นอย่างมีวินัย
ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญายอมรับว่าเหนื่อยแต่คุ้มที่ได้แชมป์แรกในนามทีมชาติ
หลังจากเพิ่งลงเล่นให้กับสโมสร
ครับก็ ถือว่าเหนื่อยครับแต่ผมก็เต็มใจครับก็อยากรับใช้ชาติครับ
ครับก็ดีใจครับที่เอาแชมป์กับประเทศไทยครับเป็นแชมป์แรกของผมเนี่ย
หลังจากคว้าแชมป์ นายณรงค์บุญเสถียรวงศ์อัครราชทูตประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้ง
และนายฉัตรนพดลอักษรสวัสดิ์กงสุลไทยประจำกรุงย่างกุ้ง
ก็พานักฟุตบอลและทีมงานสตาฟโค้ชมาเลี้ยงฉลองความสำเร็จอย่างสมเกียรติ
มาให้ทุกคนได้รับประทานกันอย่างอิ่มหนำสำราญ พร้อมทั้งมีกิจกรรมรื่นเริงให้ได้ผ่อนคลายกันอย่างเต็มที่
อีก สอง เดือนทีมชุดนี้จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเก้า รอบคัดเลือก
ซึ่งไทยอยู่กลุ่มไอร่วมกับญี่ปุ่น สิงคโปร์ และมองโกเลียเจ้าภาพ
คัดเอา สิบห้า ทีมไปแข่งขันรอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียในเดือนตุลาคมปีหน้า
ซึ่งทุกคนก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในสี่ทีมของเอเชีย
ที่ได้ไปเล่นศึก ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์โลกในอีก สอง ปีข้างหน้า
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ที่คว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ ห้า ได้สำเร็จนะครับ

ของศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่มองโกเลีย

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา
น้องก็จะเดินทางกลับมานะครับถึงไทยในวันนี้นะครับ
ก็เชื่อว่าสื่อมวลชนหลายคนก็คงสนใจ
ไปในตัวของนักเตะนะครับทั้งกิจสดากาแมน
รวมถึงกรณพัฒน์บันปาติแล้วก็เอกณิปัญญา

ทำความสำเร็จให้กับทีมไทยในชุดนี้ครับ